คุณผู้ชมคะนานจะเจอตัวสักทีหนึ่งนะคะ
สำหรับพี่ซีศิวัตรตั้งแต่ผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระเนี่ย
ก็ไม่ค่อยออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่ค่ะ
ล่าสุดนี่เลยไปเจอตัวในงานเลี้ยงผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

มาเยอะพี่ซีก็มามาแทบทุกปีเหมือนกันนะคะ
ซึ่งพี่ซีเองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้มีงานละครและมีงานพิธีกรอยู่เรื่อย
ส่วนปีใหม่นี้พี่ซียอมรับนะคะว่าคงต้องปล่อยให้พี่เอมมี่ ไปท่องเที่ยวที่อเมริกาก่อน อ้าว

เกิดว่าทำทันก็จะบินลัดฟ้าตามไปพักผ่อนด้วยค่ะ

ก็ไม่ทันก็คงให้ภรรยาไปก่อนอะไรอย่างนี้
คือบางทีเราทำงานเยอะซะจนลืมลืม

ไปเที่ยวกันหลายประเทศเหมือนกันครับ

ฟี่ ค่ะ เออไม่หล่อน่ารักดี กว่านะคุณผู้ชม

เขาพยายามมากที่จะหาเวลาอยู่กับภรรยา

เพื่อที่จะมีโอกาสรับงานให้มันน้อยลง
แต่เนี่ยก็ยังไม่มีเวลาอยู่ดีคุณเห็นไหม

ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าพี่ซีบอกว่ามีแพลนไปเที่ยวด้วยกันอีกหลายประเทศ

แต่ว่ารอเบบีนะ เดี๋ยวรอก่อน
ตอนนี้ก็ยังหาเวลาอยู่ด้วยกันไม่ได้เลย